ไม่จริง ให้เยอะ อะไร ชอบตรงไหมพอดี

สดทั้งใหม่ทั้งให้เยอะ คุณเป็นใคร ผม

แล้วคุณออนภาไปไหนอะคะ คุณชื่ออะไรคุณชื่อลาเป็นน้องคุณ
ม้าเหรอ อ่านข่าว สวัสดีค่ะ
ผู้ชมมาแล้ว นี่คุณมาผมจำไม่ได้
พี่ม้า จริง ทำจริง เหมือนเดิมก็ไม่ได้มีอะไรเลยก็แค่เปลี่ยนผมอะไรอย่างเงี้ยเออทำไม เหรอ พี่ม้าไม่ไม่เคยแสกข้างมานาน ใช่ ก็อยากจะเขาถาม ถึงคุณทุกวันว่าคุณไป
ทำไมที่เกาหลีอะไรอย่างนี้
พักผ่อน ไปเที่ยว ต้นนะพี่นะ มีเส้นหนึ่งไม่เข้าที่ ไม่ถึงอะไรฮะ รอยผ่าเลยครับ ไม่มีไม่มี นี่เขาพี่มา สวยจริง บ้า ผม เอ๊ะ
จะมีไม้กลองเหลือเกินตึงอย่างกับหนังกลอง ทำไมจะตีเหรอ น่าเกลียด ตี แต่พูดจริงๆนะถ้า สดชื่นขึ้นนะ
ต้องทำแล้วดีก็ต้องทำนะผมบอกเลยมนุษย์เนี่ย
ตรงอะ ไม่คุ้มคือตั้งแต่ทำมาเนี่ยหนูไม่เคยเห็นแมท
ไหนที่คุณแม่พลาดเลย จริง
ทำแล้วดีนี่ต้องทำไป ต้องทำอะไรต้องมาปรึกษา

ไหนเล่ามาสิ สิบสี่วันนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้คุณอรนภากลับมาแล้วคนนี้คือตัวจริงนะคะ สิบสี่ สิบสี่วัน

ไม่ไปแล้วโอ้โหคิดถึงบ้านมากเลย เรียกพี่เรียกพี่
ทริปนะแต่ละทริปมันยาวทั้งนั้นเลย ไม่ไหว คิดถึงทำงาน อยู่อยู่อยู่ ใช่ไหม ปีใหม่อยู่ไหม
มาเรื่องนี้ฮะเรื่องแรกครับลูกแม่พันคุณแม่กับคุณลูกพันล้านนะฮะซึ่งแบบบุญหล่น
ทัพนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าหลังจากที่ทางไทยรัฐเองได้มีการนำเสนอเรื่องราว
ซึ่ง ทั้งสองแม่ลูกนะครับเคยมีชีวิตที่ยากลำบากนะฮะในเกาะคาไว
อยู่ที่รัฐฮาวายแต่หลังจากนั้นที่สามีของคุณประคอง
เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะครับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน
จู่แม่ลูกคู่นี้กลับกลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน
หลังจากได้รับมรดกจากคุณแม่ของสามี
นมกล่องแล้วก็เงินสดนะจำนวนหนึ่งแสนบาทเนี่ยไปบริจาคให้นะครับ
โดยคุณประคองนะฮะได้มีการเปิดใจนะครับ
หลังจากที่ตกเป็นข่าวกลายเป็นคนดังในช่วงข้ามคืน
ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมามีเพื่อนฝูงมากหน้าหลายตานะครับ
รวมถึงญาติญาติเนี่ยโทรศัพท์ไปหา นะฮะ

แสนนึงบ้างแสนห้าหมื่นบาทบ้าง

แล้วก็ต้องปิดโทรศัพท์มือถือชั่วคราวเพราะว่า
มีสายโทรศัพท์เข้าตลอดเวลาเลยนะครับ

แต่ยังไงนะฮะก็จะต้องเดินทางไปทำบุญตามวัดต่างนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็กาญจนบุรี
เพื่ออุทิศส่วนบุญสุขุศลนะครับให้กับปู่ย่าตายาย
รวมถึงสามีของตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เพราะว่าตอนที่มีชีวิตอยู่นั้นเธอบอกว่าเธอ
ความอยู่แร้นแค้นก็ไม่สามารถที่จะดูแลสามีได้อย่างเต็มที่นะครับ

คือยังไงก็ตามแต่เขาก็ยังทำบุญ

หลังจากนั้นนะครับคุณประคองก็ได้มีการกล่าวนะครับว่า
ต่อจากนี้ไปเนี่ยตัวเองก็จะใช้เงินอย่างประหยัดนะครับ

ตอนที่อยู่อเมริกานะครับตัวเองก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับ
แล้วก็คอยดูแลคนไทยที่ลำบากอยู่ที่นั่น
และตอนนี้นะครับตัวเองก็ยังเป็นแม่บุญธรรมนะครับ

เพราะตอนนี้คุณแมงปอชนทิชาเนี่ยคลอดลูกได้ห้าเดือนจะไปดูหลานด้วย

เขาไปรู้จักกันเพราะว่าเวลาที่ทางคุณประคองเข้ามาที่เมืองไทย
ก็จะติดต่อผ่านกับทางคุณนพรพนมนพร

แล้วทีนี้เนี่ยคุณพนมพรก็จะพาไปรู้จักกับทางคุณแมง
ก็เลยมีการสนิทสนมกันจนกระทั่งรับเป็นแม่บุญธรรม

นะ อ้าวก็ถือเป็นเรื่องที่ดีๆนะครับ อืม
ดูพี่ตูนนะคะทุกผู้ชมค่ะตอนนี้ถึงลำปางแล้วค่ะออกวิ่งในวันที่สี่สิบแปดนะคะ
เซตแรกออกจากบ้านแม่เชียงรายวิทยาอำเภอแม่พริกแต่ว่าอยู่ในจังหวัดลำปางนะ
แต่ชื่อโรงเรียนเป็นบ้านแม่เชียงราย
อยู่ที่บ้านแล้วก็ไปสิ้นสุดที่บ้านลุงวิทย์ที่อำเภอแม่ถอด

ซึ่งใช้ระยะทางในการวิ่งนี่คือ ห้าสิบสี่จุดสี่ศูนย์ กิโลเมตร
คือ ห้าสิบสี่ เมตรกับอีกห้าสิบสี่ กิโลเมตรกับอีก สี่สิบ เมตรน่ะ
ชาวบ้านก็รอต้อนรับตลอดตลอดทางเลยค่ะ
วันนี้ท่านท่านผู้ชมคะที่ที่คนที่ตามก้าวไลฟ์เนี่ย
ขึ้นมาดูตีสามพี่ตูนวิ่งแล้ว
แสดงว่าต้องลุกขึ้นมาตีหนึ่งเตรียมตัว
ระยะทางในระยะแรกนี่ก็ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร
ตลอดสองข้างทางประชาชนมารอต้อนรับให้
กำลังใจร่วมบริจาคเงินทางเยอะแยะไปหมดเลย
ที่เห็นเมื่อกี้นี่เป็นคุณคุณแม่คุณตูนนะครับ
ทางมีชนมารอแล้วก็ร่วมบริจาคเงินนี้นะฮะ
นักร้องมาร่วมวิ่งในหลายคนเลยนะคะในทั้งสามเซต
นี่มาดูเซตแรกนะคะนักร้องที่ดูอยู่ตั้งแต่ตีสามด้วยกันเนี่ย
ภาพนี้คือสว่างแล้วมาเป็นเซตที่สองเนี่ยนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี
พี่บอยปกรณ์ไปอีกแล้วนะฮะไปจริงไปจัง
ไปแล้วก็วิ่งเอ็นดูเขาก็วิ่งตามวิ่งตามเขาวิ่งทนมากเลยนะฮะ
เป๊กเปรมนัดนี่เพิ่งแต่งงานไม่ใช่เหรอ?

นี่บอยนี่บอยนี่บอยค่ะส่วน

และมอบเงินสนับสนุนโรงเรียนให้อีก ห้าหมื่น บาท

นัทศักดาทรพ่อกล้ามน้อยของพี่ก็ไปนะฮะ

มาดามมดเกรทวรินทรและหนูแม่ม
หนูแหม่มฟิตปังโอ้พี่ไปหลายทีแล้วหนูแหม่มนี่ครั้งที่สองแล้ว

แต่คราวนี้เป็นเซตที่สี่เพราะว่าเดินทางใช้เวลาเดินทางช่วงเช้า

พูดจาดีๆก็เป็น แหมชื่นชม

พี่เวียก็น่ารัก เออ เวียเขาหล่อไง เนี่ยนะ
ขอนแก่นอ้าวพรุ่งนี้ก็วิ่งต่อ
พี่ม้า อากาศเกาหลีเป็นไง อากาศ

หนาวเกินหนาวแห้งแรงและหนาวเจ็บ
คือลบสี่ของเกาหลีกับลบสี่ญี่ปุ่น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

มันก็มีแบบว่าถูกต้องมันเป็นทะเลสาบมันถึงได้เจ็บปวดมากใช่

ก็คือถึงแม้จะใส่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่ามันแบบ
บาด มันบาดหน้ามันแบบหูเหอจมูกนี่มันแย่มากอืมอากาศแบบว่าเลวร้าย

ที่เหนือบอกว่าทำไมคนเกาหลีมันถึงได้ไม่แต่งตัวแบบว่า

ทุกอย่างคุมหมดเลยเพราะว่ามันไม่ไหวมันหนาวจริง

เพราะว่าประเทศไทยก้าวเข้าสู่ฤดูหนาว

ความรู้สึกว่ามันหนาวเนี่ยหนาวไหม
นี่ยังไม่แทบจะไม่รู้สึกกันเลยทีเดียว
วันที่สิบแปดธันวาคมนี้ค่ะคุณค่ะ
มีรายงานมาว่านะคะสภาพอากาศในกรุงเทพมหานครเริ่มหนาวเย็นลง
โดยอุณหภูมิลดลงต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส
นี่ก็ดีใจกันใจจะขาดแล้ว วันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคม นะคะ นี่ตอนนี้ยี่สิบสี่
อุณหภูมิเนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสที่จะลดลงต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ
ซึ่งส่วนวันพุธก็อาจจะแตะไปที่สิบเจ็ดองศา
คือลงไปทีละหนึ่งองศาหนึ่งองศา

แต่งตัวโป๊เดินได้เลยนะสบายใจนะ
ชื่นใจ หนาวตรงไหน จะโป๊ทำไมล่ะพี่มันหนาวสิ พี่พี่กลับปั๊บอุ้ยตายละ
จะเป็นฝรั่งขึ้นมาเชีย เกาหลีเนี่ยลบสิบสองจิตจะหลุดนะ
อย่างไรก็ตามนะ โทรศัพท์ผมเสียหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมอะ เจ็ดสิบหกจะบ้าเหรอ ไม่ใช่ ทำไมมันเจ็ดสิบ เดี๋ยวเซล
ไม่ใช่เซลเซียส โอ้ย ยี่สิบสี่โอ้ย เซลเซียสเท่ากับ ยี่สิบสี่
ไม่ได้เรียน แล้วจะไปตั้งตรงไหนเนี่ยต้องไปตั้งตรงไหนเนี่ย
ก็กดตรงไอ้ที่มันเป็นลูกกลมอะ
อย่างไรก็ตามนะคะในตลอดสัปดาห์นี้อุณหภูมิก็จะลดลง
แล้วก็ทำให้อากาศในกรุงเทพมหานครเย็นลงตลอดสัปดาห์

ก็ตักตวงกันเอาไว้ให้อย่างเต็มที่กันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขณะนี้กรมอุตุระบุว่ากรุงเทพมหานครอากาศจะเย็น
แล้วก็ลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสทุกวันเลย
ก็อยากที่จะให้รักษาสุขภาพกันให้ดีเลยทีเดียวนะคะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาแล้วใส่แจ็คเก็ตกันแล้ว

มาถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่า
หลายคนก็จับตามองนะครับว่าน้องคนนี้คือใครกันแน่
เป็ดพระรามสองนี่คือใครอะทำไมแบบ บ่อยมากเลย ทำไมฮะ เขาชอบพี่ไง เออเขาชอบพี่ เป็ดจ้าเป็ด จมูกสวยพี่จมูกไม่ทำอะไรค่ะ นะครับ เรื่องนี้ตอนนั้นคุณ ตอนนั้นคุณม้าไม่อยู่พี่ม้าไม่อยู่นะฮะทางเราก็ได้มีการพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะนำเสนอผู้ ไม่เคยทำอะไรเลย
อีกคนหนึ่งเป็นนางร้ายนะฮะปากเจอนะครับแล้วก็มีเพื่อนเป็นนักร้องนะฮะแล้วก็มีไปไฮโซ
คือลักษณะเหมือนกับตามข่าวนะอันนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะฮะเราอ่านตามข่าวข่าวก็ส่งมาให้ เราจริง โดนไปแล้ว เขาก็จะบอกว่าเอ่อมีคนเนี่ยไปกล่าวหาว่าเป็นคุณคณะ เออ เออไม่ได้โดนหรอกไม่โดนหรอกอะ อ้าวเหรอ
น้องคณะ ช่องมากสีนะครับ เป็นนักแสดง
ซึ่งตอนนี้คุณคณะเองก็เลยออกมานะฮะ
เหมือนกับให้ข่าวบ้างนะครับว่าจริงแล้วมันไม่ใช่เธอนะฮะ
หลังจากที่มีข่าวเมาส์นะครับว่านางร้ายปากเจอผมยาวช่องมากสีเนี่ยนะฮะแอบ
ขายบริการจนโดนเพื่อนในกลุ่มเนี่ยยี้แล้วก็เชิญออกจากกลุ่มนะครับ
โดยรายละเอียดนะฮะในข่าวเนี่ยบอกว่าหลังจากเซ็นสัญญากับช่องนี้นะครับ
งานก็ยังไม่ได้ออนแอร์แต่มีรถหรูกระเป๋าแบรนด์เนมใช้
แถมไปอัพหน้ามาใหม่จนคนจำไม่ได้นะฮะ
งานนี้ชาวเน็ตก็เลยสงสัยนางร้ายที่พูดถึงเป็นใครกันแน่
ก็เลยหวยไปออกที่คุณคณะริญญารัฐนะฮะซึ่งเป็นนางร้ายดาวรุ่งของช่องเจ็ดสี
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ได้มีการออกเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวนะครับ
เพราะว่านางบอกนางไม่ใช่นาง
คณะบอกอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยอยากจะพูดถึงประเด็นที่เป็นข่าวที่ถูกพาดพิงนะครับว่าค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ

ตอนแรกไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะไม่รู้เรื่องเลย
มีคนโทรบอกตอนแรกก็ตกใจก็งงนะครับ
พอได้ข่าวตอนแรกก็ช็อกนิดหนึ่ง

ว่าไม่จริงไม่ใช่เรา

คนเป็นแม่โดนถามว่าลูกขายตัวเหรอ

อยากจะออกมาพูดเพื่อแม่หนูตอนอักษรย่อไม่รู้เรื่องเลยพี่
อีกทีคือตอนพี่เตยสัมภาษณ์ อืมตอนนั้นถึงแบบอ้าวเขาเอ่ยชื่อเราแล้วอะคือถึงรู้ว่าเป็นเรา สวยมากเลยอะ นักข่าวถามต่อนะครับบอกว่าเรื่องรถป้ายแดงอะตกลงว่ายังไงนะฮะเพราะว่ายังไม่มี
งานทำไมมีรถป้ายแดง คุณคณาก็บอกว่าหนูต้องบอกก่อนว่าหนูเนี่ยมีตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแล้วนะฮะต้องชี้แจงว่าหนูเคยช่วยงานแฟนเก่านะฮะคือ
คนใกล้ตัวหนูเนี่ยก็จะรู้ว่าหนูกับแฟนเนี่ยทำงานด้วยกันนะเป็นแฟนเก่าเธอนะครับตั้งแต่ก่อน
เข้าวงการแล้วหนูเองก็เก็บหอม
มาจนปัจจุบันนี้หนูก็ผ่อนรถคันนี้เองพอเลิกกันไปหนู
ก็ผ่อนเองจนมาถึงจนทุกวันนี้ นะฮะ อ่าไม่รู้เหมือนกัน ยังป้ายแดงอยู่อีกเหรอ

จริงเนี่ยนะฮะก็คุณธนาบอกว่าไม่ได้ทำอาชีพเดียวนะคณะมีธุรกิจอย่างอื่นด้วย
เห็นในข่าวว่าคบกับเพื่อนไฮโซเนี่ยจริงก็ไม่มีนะก็ยังงงอยู่ไฮโซจากไหน
คือข่าวนี้มันรุนแรงมากกับลูกผู้หญิงคนนึง
เวลาคนที่ไม่รู้จักเรามองเราเข้ามาเนี่ยนะฮะก็อาจจะมองที่ไม่ดีได้
แต่ตอนนี้เนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะนักข่าวถามผมว่าถ้าเกิดมีคนปล่อยข่าวอย่างนี้ต่อมาจะทำยังไง
นางก็บอกว่าถ้ายังขุดทั้งไม่หยุดขุดเนี่ยนะฮะคุยเรื่องแบบนี้มาอีกเนี่ยนะ

นักข่าวเขายังไม่ได้บอกว่าเป็นใครป่ะ

วันนั้นเนี่ยนะฮะที่ทางรายการเราได้มีการพูดถึงข่าวข่าวนี้ขึ้นมา
ผมเชื่อว่าข่าวนี้มันเป็นกระแสเพราะมาจากรายการข่าวใส่ไข่นี่แหละ

เราเอามาจากเว็บไซต์แต่มันไม่ตอนนั้นเว็บไซต์มันมันเหมือนแบบ

พอของเราเอาหยิบมาพูดปุ๊บเนี่ยมันมีกระแสทันทีไง

ไม่ใช่นะไปหากันใหม่
หลายคนบอกก็ของของเขาจะไปสอทำไม

ก็ยังงงเหมือนกันว่าทำไมถึงไปลงที่คณะได้

เหมือนน้องก็บอกว่าเพราะว่าเหมือนพี่ใบเตยพูดแบบอะไรอย่างนี้มั้ง
ทำไมใบเตยไปพูดอะไร คือใบเตยเขาเหมือนบอกว่าแบบ
ผมเข้าใจแล้วคือในข่าวที่เราอ่านไปเนี่ย

กับใบเตย ก็เลยไปสัมภาษณ์คุณใบเตยถูกไหมฮะ ใบเตยก็บอกว่าเรื่องนี้ให้เจ้าตัวออกมาพูดเองดีกว่าค่ะ แต่ว่าถามว่าคบกันจริงไหมก็คือเคยคบกัน แต่คุณใบเตยก็ไม่ได้ปฏิเสธแบบชัดเจนโอ้ไม่ใช่น้องหนู ใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่อง

คนก็เลยต้องไปสัมภาษณ์คณะไง อืม

เพราะคุณใบเตยตอบก็อาจจะไม่ถูกอะไรอย่างนี้

ใช่ฮะไม่ใช่เราเอางี้ว่าเราก็ไม่รู้
อีหนุ่ม ตอบสิ เราก็ไม่รู้
เดี๋ยวจะกลายเป็นโกหกต้องตกนรกนะไม่อยากจะ
นี่เรื่องอะไรกันนะดีจังเลยที่ฉันไม่รู้เรื่องด้วย

จะได้แบบว่าเวลาไปนี่ฉันอยู่คนเดียว

อ้างถูกรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยข่มขืน
ขู่บังคับให้ยอมความด้วยนะครับ

ได้มีการไปร้องผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับ
บอกว่าถูกรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยนั้นข่มขืนกระทำชำราว

ทางตำรวจเองก็ไม่รับแจ้งความนะเพราะทำ
แล้วก็ทำคดีจนหมดอายุความคือเขาเลยไปร้อง

นางสาวเอนะครับซึ่งเป็นนามสมมุตินะครับเป็นผู้เสียหาย
พร้อมกับมารดาได้มีการเดินทางเข้าพบกับ
พลตำรวจโทชานเทพเสสเวช

นะครับโดยมีการอ้างนะฮะว่า
ถูกรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยนั้นข่มขืน
แต่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานแห่งหนึ่ง

รวมถึงใช้กริยาวาจาไม่สุภาพ
และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ปล่อยให้คดีนั้นล่วงเลยจนหมดอายุความนะครับ
ทางด้านมันดาของผู้ที่เสียหายก็ได้มีการเปิดเผยนะครับ
บอกว่าตนเองแล้วก็ลูกสาวเนี่ยได้มีการเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
สถานีตำรวจนครบานดังกล่าวนะครับเมื่อปลายปี

แต่พนักงานสอบสวนนะครับระบุว่าอายุของน้องนั้นบรรลุนิติภาวะไปแล้ว
ไม่สามารถแจ้งความในข้อหาข่มขืนได้

และได้พยายามไปแจ้งความอีกครั้งหนึ่งในเวลาต่อมา
ภายหลังนะครับทางมหาวิทยาลัยนั้น
มีการนัดทั้งสองฝ่ายเพื่อเจรจากัน
โดยระหว่างที่คุณแม่กำลังพูดคุยกับอาจารย์

มาทราบอภัยหลังนะครับว่าบุตรสาวนั้น

ซึ่งมีคู่กรณีอยู่ด้วย
รวมถึงนะฮะยังมีทหารชั้นสัญญาบัตรที่อ้างว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้ถูกกล่าวหา
รวมถึงมีอาจารย์เนี่ยนั่งอยู่ในนั้นด้วย
แล้วก็ได้มีการพยายามตกลงกัน
เจรจากันโดยมีการข่มขู่ให้บุตรสาวของตัวเองนั้น
ยอมรับว่าหลับนอนด้วยความสมยอม
หากไม่เช่นนั้นแล้วนะฮะจะไล่ออกจากมหาวิทยาลัย
ทำให้บุตรสาวเองเนี่ยนะครับต้องยอมนะฮะ
จากเรื่องนี้ทำให้บุตรสาวนั้นได้รับความอับอายเป็นอย่างมาก
มีผู้ไม่หวังดีนะครับได้มีการนำเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไปประจานผ่าน เฟซบุ๊ก ด้วย
ทำให้บุตรสาวต้องเปลี่ยนแผนการเรียน
ส่วนที่ตนออกมาเรียกร้องหรือว่ามาร้องเรียนในวันนี้
เพื่อต้องการให้ตำรวจเนี่ยนะฮะได้มีการสอบสวน
แล้วก็ทำตามเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีนครบันดังกล่าวเนี่ย
ตามตัวมาแล้วก็คุยให้รู้เรื่องหน่อยว่ายังไงกันแน่
คือเรื่องเกิดในกรุงเทพเนี่ยเพราะว่าบชนคือกองบัญชาการตำรวจนครบาล

คดีเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
แต่กลับได้รับหมายเรียกคดีอาญาเดือนกุมภาสองพันห้าร้อยห้า

จนกระทั่งคดีเนี่ยมาหมดอายุความไปแล้วนะฮะ

ไอ้ลื้อก็คงจะลำบากผมว่าเขาคงจะไปเรื่องของตำรวจแล้วล่ะ
ว่าทำไมไม่รับแจ้งทำไมปล่อยให้คดีหายไป
ถ้าเกิดว่าเขาลื้อมาได้แล้วมีข้อพิสูจน์จริงก็อาจจะต่อไปได้อีก

ผู้หญิงแบบเสียหายแล้วก็อายในการที่จะต้อง
มา มาดูกรมธนารักษ์นะคะ
สูงสุดคือย่านศรีลมค่ะตารางวาละหนึ่งล้านบาท

ซื้อสักครึ่งวาได้ไหมไปยืนนิ่ง วาเท่าไหร่นะ
๑ล้านบาทสีลมตารางวาลาล้ำครับ
ตรงชิดลมก็ใกล้แล้วนะพี่ตรงนั้นน่ะใช่ไหมตรงเซ็นทรัลก็พอกัน
มาสิเอาไหมแถวบ้านที่
กันซื้อวานึงแล้วไปยืนนิ่งอยากมีที่อยู่สีลม
วาหนึ่งแค่ไหนนะ ก็เนี่ยพี่หนึ่งวา
วาหนึ่งอย่างนี้เออใช่นะวา
ล้าน หนึ่งแล้วก็ยืนอยู่ข้างใน แล้วก็เป็นยืนอยู่ข้างในทำท่อยังไม่ได้เลย
วางอะไรไม่ได้ไปยืนเฉยยืนตัวตรงด้วยกางแขนก็เลยละ
แล้วดูซิเวลาจะมี ตารางวาก็สิบล้านร้อยตาราง
พี่เราเอาท่อลงไปวางแล้วยืนพิงอยู่ในท่อ
ไร่ละสี่ร้อย สี่ร้อยวาใช่ ไร่ละสี่ร้อย
สี่ร้อยล้านบาทสร้างอะไรถึงจะคุ้มนะฮะ
ตอนนี้ก็เตรียมเสนอโครงการบ้านคนไทยก็มีการจะช่วยคนจนเหมือนกันห้างไหน
มาดูกันนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย สามสิบสอง ล้านแปลงทั่วประเทศ
พบว่าราคาที่แพงที่สุดคือสีลม ตารางวันละหนึ่งล้านบาท
และต่ำสุดอยู่ในกรุงเทพเหมือนกันที่บางขุนเทียน
ที่อำเภออยู่ที่คลองโล่งคลองโล่งที่อยู่ชายทะเลนะฮะตาราง

สุดอยู่ที่สงขลาอำเภอหาดใหญ่สงขลานะคะ ตารางวาละสี่แสนบาท นี่แล้วต่ำสุดอยู่ที่
อันนี้กรมธนารักษ์เขาเขาว่ามานะฮะส่วนเนี่ยเขาเขาจะสร้างเดี๋ยวเดี๋ยวทางสวัสดิการแห่งรัฐเขาจะสร้างห้องชุดให้คนจนอยู่นะฮะ
ตารางเมตรเนี่ยความกว้างจะประมาณ สามแสนห้าถึงสี่แสน

แล้วก็ผ่อนชำระได้อันนี้เป็นความคืบหน้าของการช่วยเหลือ

ก็ต้องมีความสุขก่อนชีวิตถึงจะชิว
ถูกไหมฮะเที่ยวก็สุขได้ช็อปชิมชิลสุขใจได้นะฮะ

ถ้าเรามีการวางแผนชีวิตรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บไว้ล่วงหน้า
เดี๋ยวนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลโรคร้ายแรงแพงขึ้นเยอะเลยเนี่ยนะฮะ
แล้วก็น่าที่จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีก

เรานี่มันเลวตลอดเวลา

นี่ลูกค้านี่ลูกค้านะ
ลูกค้าเนี่ยเขาก็เป็นเขาก็เป็นลูกค้าผม

ขอแนะนำแบบประกันคุ้มครองชีวิตแล้วก็โรคร้ายแรงตลอดชีพนะครับ
และครอบครัวจากภัยร้ายแรงนะครับ

ระยะเวลาชำระเบี้ยสั้นเบี้ยประกัน
โอ้โหนี่ก็เรียกได้ว่าตลอดคงที่ตลอดสัญญา
นี่แหละสำคัญมากเลยเพราะว่าไม่มีการขึ้น
ครอง๗๐โรคร้ายแรงทั้งระยะเริ่มต้นและระยะรุนแรง

เคลมได้หลายครั้งสำหรับโรคร้ายแรงระยะเริ่มต้น

แล้วก็อุ่นใจด้วยว่าเบี้ยที่จ่ายนั้นไม่ศูนย์เปล่า
กรณีที่ครบสัญญาหรือว่าเกิดเหตุไม่คาดฝัน
จะแถมเบี้ยประกันประกันภัย
ยังสามารถหักลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะคะคุณ
รวมถึงธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ

เพราะว่าโลกสมัยนี้มันแพงไง

มาเรื่องนี้ก่อนก่อนที่จะไปดูว่าเจนนี่เนี่ยมีแฟนใหม่อีกแล้วนะคะ
ไปดูความน่ารักของยายา
เขาไปอวยพรให้กับณเดชน์นะฮะ
เราจะพูดว่าแฟนก็ไม่ได้ใช่ป่ะ

เพื่อนกันอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ

ที่ผ่านมาวันที่สิบเจ็ดธันวาคมณเดชน์ก็อายุครบยี่สิบหกปีแล้ว

ณเดชน์สองทียังไม่ได้เราเลย

ใกล้กันนะ ใกล้กัน
ประมาณหกสิบสองไงกลับกันนิดนึง

ซึ่งเราจะมีเห็นภาพสาวยายานี่นะคะ
นำมาโพสต์เป็นภาพที่ดูแล้วน่ารักมากเลยทีเดียว
ได้รับเสียงหัวเราะด้วยนะคะพร้อมกับอวยพรมาสองภาษา
หวานมากแปลออกมาเป็นอย่างนี้
ขอให้ณเดชน์มีความสุขมาก
สุขภาพแข็งแรงสมปรารถนาในทุกสิ่งอย่างนะคะ
เหมือนมี นี่เดี๋ยวภาษาอังกฤษเขาหวานมาก
My Motivator โอเคนะอันนี้ในนี้ไม่มีอะอยากอ่าน

ซึ่งก็ต้องบอกว่าขอเฮดังเลยนะคะในการผจญภัยในปี ยี่สิบหก ที่มีการเกิดขึ้นในอนาคตนี้
นั่นก็คือฉันรู้สึกขอบคุณมากที่อยู่ตรงนี้เพื่อฉัน
คอยเป็นทั้งคู่หูคู่คิดที่ไว้ใจได้เป็นเพื่อนที่ดี

หนูมันมองพี่สิ หนูมันมองพี่ดิ นะคะก็ปล่อยเป็นดีไหมล่ะ
เป็นคนที่คอยผลักดันแรงบันดาลใจที่คอยเตือนเรื่องการกินเพื่อสุขภาพตลอดมา
แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็ผ่านมาได้แปดปีแล้วที่เรารู้จักกันแน่นอนว่าเวลามันผ่านไปไวเสมอเลยนะคะ
สุขสรรค์วันเกิดอีกครั้งนะคะ

พี่ม้าเนี่ยนะตอนนี้หน้าเนอร์เข้าที่เข้าทางดูดีมากเลย
ทำไมไม่ทำเลสิกตาไปด้วยไม่ต้องใส่แว่น
ไปปรึกษาหมอแล้วนี่คุยได้ไหมเดี๋ยวมันก็ยืดยาวไปเรื่อย

ปรึกษาหมอแล้วโรงพยาบาลตา
สวัสดิ์ก็บอกว่าอยากทำ งูสวัสดิ์เหรอ?

เราก็ถามบอกว่าเราสายตายาวนะ

สวัสดิ์บอกว่าเอาไว้ก่อนดีไหม
เพราะว่าวิธีการของการที่จะทำสายตายาวเนี่ย
มันยังแบบว่าไม่ถึงขั้นที่
น่าจะต้องได้รับการ

คือมันยังมีวิวัฒนาการที่ยังคิดอยู่
ดังนั้นเนี่ยสังเกตไหม
สังเกตไหมว่าหมอเองยังต้องใส่แว่นอยู่ โอเค

เจนนี่ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าไม่โสดซะแล้ว

หลังจากที่เลิกลากับไฮโซหนุ่มกึ้งไปสักพักนึงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็นักข่าวได้มีการเจอคุณเจนนี่
ก็เลยไม่พลาดจะไปอัปเดตเรื่องหัวใจสักนิดนึง
คุณเจนี่ก็บอกว่าโสดค่ะแต่ไม่สนิทนะคะ

ก็อายุขนาดนี้แล้วมันก็ต้องมีบ้างที่คนเข้ามา

ก็คือตอนนี้เนี่ยเจนนี่แฮปปี้กับความรู้สึกของเจนนี่นะตอนนี้มาก

เจนนี่ให้วีน่ากับบุ๊กลินนะครับ
ซึ่งเป็นลูกของคุณนานาเนี่ยนะฮะให้ได้หมดแล้ว
เจนนี่ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเจนนี่ขาดกับเรื่องความรักเลย
ตอนนี้บุ๊กรินนะครับอยู่ในวัยที่น่ารักมาก
แล้วเข้ามาเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างที่มันขาดหายไป
ในชีวิตเหมือนพ่อมาก นะฮะส่วนวันเกิดของนานาจัดสองรอบรอบหนึ่ง
เป็นของเรารอบนึงเป็นของวุ้นเส้น เพื่อตั้งใจจะไม่ให้มาชนกันหรือเปล่าเนี่ยนักข่าวก็ไปถามเขานะ เออเจนนี่บอกไม่นะไม่ได้ตั้งใจเจนนี่เองก็รู้จักเพื่อนๆนานาที่เป็นญาติๆก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้
ด้วยนะครับตั้งใจจัดให้ด้วยจริงๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนเนี่ยเจนนี่ก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะครับถ้าวันหนึ่งความรู้สึกมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น
พร้อมที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเจนี่ไม่ได้คิดว่า
มันจะต้องดีขึ้นหรืออะไรคือปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติถ้า วันหนึ่งมันจะรู้สึกดีมันก็จะดีขึ้นเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขา บอกแล้วเขาถามเขาถามนักข่าวเขาก็ถาม นักข่าวก็ถามว่ากับวุ้นเส้นเป็นไงบ้างคะตอนนี้เจนนี่ก็บอกว่ายังไม่ได้ คุยกัน อ๋ออ๋ออ๋อยังไม่ได้คุยกัน แค่นั้นแหละมีอะไรไหม อืม นะฮะ นักข่าวถามว่ายังไม่พร้อมเหรอ เจนนี่บอกว่าเจนนี่ยุ่งมากมีเรื่องให้คิดเยอะ นะฮะ คือไม่มีเวลามานั่ง อืมอืม อะไรวะ ตลก
คิดเรื่องพวกนี้ อันนี้ตามข่าวนะเจนนี่เดี๋ยวจะมาหาว่าพี่พูดเองนะ นี่มันแบบว่า นี่คือหมายถึงว่ามันคือจะไม่แบบว่าญาติดีกัน แล้วใช่ไหม โอเค ยังอะยังอะยังมีเรื่องต้องคิดอยู่ เอาลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ